คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งงานใหญ่ค่ะ
งานนี้จัดโต๊ะจีน

วันนี้เป็นการซ้อมเรียกน้ำย่อยครั้งที่สอง

มาชมการเลี้ยงโต๊ะจีนลิง

ขอเชิญชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ได้มาเที่ยวที่จังหวัดลบบุรีของเรานะครับ
เฮ้ย วันนี้แค่ซ้อมเหรอ มีซ้อมใหญ่ด้วย

นี่ตามป้ายเลยมื้อนี้แค่สอง

มันไม่รู้หรอกซ้อมไม่ซ้อมมันกินอย่างเดียวค่ะ

แล้วคุณผู้ชมจัดงานอะไรต่างที่มีลิงแล้วก็เตรียมใจเอาไว้เลย
แต่จุดนี้แหละค่ะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดลบบุรี
ลานด้านหลังพระปรางสามยอดอำเภอเมืองลบบุรีข้างโรงภาพยนตร์เก่ามาลัยราม
จุดนี้แหละค่ะจะมีการจัดโต๊ะจีนลิง
เลี้ยงลิงให้กินอิ่มน้ำสำราญ

องุ่นอะไรนะไซมัสแคท

มีหลายสายพันธุ์ผลมงละไม้เยอะแยะมากมายมะละกงมะละกอ

แต่เห็นแบบนี้นี่คือซ้อมใหญ่เท่านั้นนะ

แล้วใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาจัดงานให้แบบนี้
งานนี้ได้คุณยงยุทธ์กิจวัฒนานุสนหรือเสียยี่
นายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรีค่ะ
เป็นผู้ที่เริ่มโต๊ะจีนลิงเป็นคนแรกของโลก

แน่นอนแล้วก็ยังมีที่ปรึกษาสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรีด้วยนะคะ
เขานำผลไม้หลากหลายชนิดมาวางใส่ถาดวางบนโต๊ะเสิร์ฟให้กับลิงเป็นร้อยๆตัว
ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ให้ลิงได้คุ้นเคยก่อน
ส่วนวันจริงอาทิตย์นี้แล้ว

ก็ขอเชิญชวนค่ะนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
มาร่วมชมงานและร่วมโต๊ะจีนลิงในครั้งนี้
ฉันนึกว่าคุณขอเชิญชวนลิงทั่วประเทศมาร่วมงาน
ลิงที่ลบบุรีก็เยอะพอแล้ว
เอาลิงทั้งประเทศมามันจะไม่พอนะอาหารน่ะ
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าให้นักท่องเที่ยวไปดู
งั้นดูหน่อยซิวันที่ยี่สิบหกมันวันอะไร
เป็นวันอาทิตย์จริงด้วย คุณไม่ถามดิฉันอะ

วันอาทิตย์คุณจะไปไหน เราไปงานแต่งคุณดาวไง
เออเป็นงานเป็นงานแต่งของคุณสุพัสรา
ก็จะได้กินโต๊ะจีนไง ให้คุณ เออ
ให้พี่ดาวไปที่โต๊ะจีนลิงเหรอ?
เปลี่ยนไงจากอุบลไปจัดที่ลบบุรี

คุณไปกินที่ลบบุรีก่อนไปอิ่มแล้วค่อยตามไปอุบล